ท่านผู้ชมครับเมื่อช่วงเที่ยงที่ผ่านมาเนี่ยมันมีเหตุระทึกที่นำมาสู่ความเศร้าสลดเกิดขึ้นที่ห้างดังแห่งหนึ่งย่านราชประสงค์
ค่ะนะครับผู้ชายคนหนึ่งนะครับตกลงมาจากชั้นเจ็ดของห้าง
ไปอยู่ที่บริเวณพื้นชั้นสาม ค่ะ บาดเจ็บสาหัสแล้วก็เสียชีวิตในที่สุดนะฮะ
ตรงนี้ฮะ คนก็ เห็นกันเยอะแล้วครับเพราะว่าช่วงเที่ยงพอดีนะครับ
จะเห็นว่าตรงกลางห้างก็เหมือนกับห้างสรรพสินค้าที่เราเห็นทั่วไป

ใช่ก็เหมือนกับมีกระจกกั้นอะไรอย่างนี้ค่ะเนี่ย
ความสูงก็ประมาณเอวอะไรแบบนี้เนี่ยนะฮะตก

คนก็เห็นกันเยอะแยะแล้วครับ
เจ้าหน้าที่ก็รีบมาเคลียร์พื้นที่แล้วก็นำตัวผู้บาดเจ็บสาหัสณขณะนั้น
ส่งโรงพยาบาลนะครับแต่ว่าสุดท้ายแล้วก็เสียชีวิตนะครับ
คนที่เห็นเหตุการณ์ก็ยัง โพสต์ข้อความนะครับ
บอกว่า คือมันน่าหวัดเสียวเพราะว่า ผู้ที่ตกลงมาเนี่ย
ลอยละลิ้วต่อหน้าต่อตาเขาเลย
ก่อนที่เจ้าหน้าที่จะมาช่วยกันคลุมพื้นที่แล้วก็นำตัวคนเจ็บ รีบส่งโรงพยาบาล
แต่ทางโรงพยาบาลตำรวจก็ระบุว่าชายคนนี้ก็เสียชีวิตนะครับ
เพราะว่าตกลงมาจากที่สูงนะฮะจากชั้นเจ็ดเนี่ย
มาที่บริเวณพื้นห้องโถงชั้นสามนะครับ
กระแทกอย่างรุนแรงกระดูกหักหลายจุด
ทราบชื่อคือนายนิธิชัยศาสตร์กลางอายุห้าสิบห้าปี
ข้อมูลที่ออกมาก่อนหน้านี้บอกว่าเป็นทหาร

บอกว่าตั้งใจกระโดดลงมาฆ่าตัวตาย

เพราะว่าน้องชายเขาออกมายืนยันแล้ว

ทางสนปทุมวันเจ้าของท้องที่
หลังจากเกิดเหตุได้เชิญตัวน้องชาย
ของนายนิธิชัยผู้เสียชีวิต มาสอบถามนะครับ
ซึ่งน้องชายของนายนิธิชัย ให้ข้อมูล กับทีมข่าวไทยรัฐทีวีว่าแบบนี้ครับ
ท่านผู้ชมครับ ก่อนเกิดเหตุนะครับ
เขาเดินทางมาจากนครราชศรีมามาหาพี่ชายก็คือนายนิธิชัยที่เสียชีวิต
ก็ตั้งใจมากินข้าวด้วยกันนี่แหละพี่ชายจะเลี้ยงข้าวเที่ยงที่ห้างแห่งนี้
หลังกินข้าวเสร็จพี่ชายก็เรียกให้ไปถ่ายรูปด้วยกัน
ถ่ายรูปคู่กันเสร็จพี่ชายก็ไปยืนพิงที่ผนังของชั้นเจ็ด
เนี่ยครับรูปสุดท้ายเลย ผนังมันประมาณเอวนะคุณเขียนมาสอน ค่ะ ใช่ค่ะ

คือถ้าใครไม่ระวังเนี่ยมันก็ตกง่ายนะครับพี่ชายไปยืนพิงผนังเป็นกระจกสูงประมาณแบบเนี้ยนะครับ
พอถ่ายรูปให้เสร็จปุ๊บ ก็บอกพี่ชายว่าเออออกมาได้แล้วริมกระจกนั้นน่ะ
เดี๋ยวมันจะตกลงไปข้างล่าง พี่ชายก็พูดกลับมาว่า เออไม่เป็นไรหรอก
แต่เสี้ยวจังหวะหนึ่งที่กำลังคุยกันอยู่อะไรเนี่ยอยู่ดี พี่ ก้มหน้าไปหยิบของในกระเป๋า
ซึ่งเขาไม่แน่ใจว่าพี่ชายของเขาเนี่ย คือมันเป็นพื้นต่างระดับอะ
ก้มหน้าหาของในกระเป๋าอะไรแบบนี้จะไปยกขงยกขาแล้วไปเหยียบพื้นต่างระดับ
หรือว่าจะลื่นหรือว่าจะอะไรยังไง เพราะจังหวะเขาก็ถ่ายรูปให้พี่ชายเสร็จเขาก็ดูกล้องดูโทรศัพท์อะไรอย่างเงี้ย อืม ค่ะ
เยหน้าขึ้นมา เห็นพี่ชายหงายหลังร่วงลงไปแล้ว ร่วงลงไปต่อหน้าต่อตาเลย
แล้วเขาบอกว่าเขาได้ คือได้ยินเสียงร่างของพี่ชายที่ตกลงจากชั้นเจ็ดที่อยู่ด้วยกันเนี่ย
ไปกระแทกพื้นชั้นสามแบบดังขึ้นมาถึงชั้นเจ็ดอะ ที่เขาอยู่อะ
ซึ่งเขาขอยืนยันว่าพี่ชายไม่ได้ฆ่าตัวตายนะครับ แล้วก่อนเกิดเหตุก็ไม่ได้มีปากเสียงไม่ได้ทะเลาะกันตามข่าวก่อนหน้านี้
ส่วนตัวพี่ชาย แน่นอนว่าเอาล่ะเขายอมรับว่ามีภาวะป่วยโรคซึมเศร้าแต่มันไม่เกี่ยวข้องกับเหตุการณ์อะไรในครั้งนี้
ล่วงลงมาเลย ล่วงได้ยินจากข้างล่าง
ถึงนักบนโป เห็นมีคนได้ยินว่ามีการมีปากเสียงกันด้วยอันนี้จริงหรือเปล่าคะพี่?
ไม่ได้พูดอะไรกันเลยผมพาพี่ผมมาเลี้ยงอืม
ยังกินข้าวกันอยู่เลย ก็กินข้าวกันอยู่ผมไม่ได้พูดอะไรกันนะเพราะ
ผมดูพี่จะไปขึ้นตรงนั้น ก็ถ่ายรูปก็ไปกันเลย
แกมีโรคประจำตัวหรือแกเครียดอะไรไหมครับ
แกมีโรคซึมเศร้าอะครับตรงนั้นแหละ
แต่จังหวะล่วงก็คือ ก็หงายหลังไปเลยนะครับ
ผมผมก็ช็อกจน ผมก็พูดอะไรไม่ได้เลยผม ภาพสุดท้าย
ไม่เอาอะไรกับใครทั้งนั้นแล้วครับผมก็รู้แล้วว่า
มันเป็นอุบัติเหตุแล้วพี่ผมก็เสียไปแล้ว
ทางน้องชายทางญาติญาติเขาก็ไม่ได้ติดใจอะไรนะครับ
ตอนนี้ก็เอาเอกสารไปทำเรื่องขอรับศพ
นำไปประกอบพิธีทางศาสนาที่บ้านเกิด
ที่อำเภอพิมายจังหวัดนครราชศรีมานะครับ
ก็แสดงความเสียใจด้วยนะครับแต่ก็เป็นอุทาหรณ์สำหรับเราทุกคนได้นะ